ของชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เขาลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานในมินิมาตรแห่งหนึ่ง
หลังจากที่มีคนคุ้มคลั่งใช้ปืนจุดสาม
ไปจ่อยิงเจ้าของร้านเสียชีวิตไปสองศพเลยเหตุการณ์นี้นะคะ
ซึ่งญาติผู้ก่อเหตุอ้างว่าตัวผู้ก่อเหตุคือป่วย
เป็นโรคซึมเศร้าแล้วเหมือนกับขาดยาไป

เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งตรวจสอบอยู่ค่ะ

นี่หรือเปล่าคะพี่ปอคะที่เป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า?
ใช่ค่ะชายคนนี้อายุสี่สิบปี
เป็นชาวบ้านตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเกลี้ยกล่อมกันมานาน
ถึงตั้งเกือบชั่วโมงอะนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ชายคนนี้เขาคุ้มคลั่ง
แล้วเขาใช้อาวุธปืนไปยิงนายนาราวุฒิ
และนางจิติมาบูรณเสถียรสองสามีภรรยาเสียชีวิต

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจคุมตัวชายคนนี้ไปสอบปากคำเพิ่ม
เจ้าตัวยังคงให้การวกไปวนมา
ตำรวจเลยคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพเดชอุดม
และก็มีปืนของกลางอยู่ด้วยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางชุดพิสูจน์หลักฐานสพเดชอุดม
ก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่ม

ส่วนใหญ่ก็เล่าว่าขณะเกิดเหตุคือไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยค่ะ
ทุกคนมาทราบเรื่องอีกทีคือได้ยินเสียงปืนดังติดต่อกันหลายนัด

พบว่าตัวผู้ก่อเหตุเดินถือปืนกลับเข้าไปนั่งรอในบ้านของตัวเองค่ะ
จากนั้นก็เลยมีการแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนซึ่งเป็นเจ้าของร้านมินิมาร์ท

ไม่ทราบจริงเพราะสาเหตุใดชายคนนี้ถึงไปก่อเหตุแบบนั้นขึ้นนะคะ
ฟังเสียงของชาวบ้านแถวนั้นหน่อยค่ะ ฟังเสียงของชาวบ้านแถวนั้นหน่อยค่ะ
ใจคอจั่งใด บ่ฮู้อ้ายอันนี้ บ่ฮู้ เลย เพราะ ว่าเว้าง่ายๆเนาะพวกผมก็บ่ได้ไปคุกคีก็บ่ได้ฮู้ บ่ได้ อิหยัง อะนะ พวกผมก็อยู่ไผอยู่มันบ่ได้บ่ได้ไอ้นี่กัน แต่ ตามเมือง เราเป็นคนยิ้มง่ายเนาะไอ้เอ้ ยเนาะ ถ้าเราบ่ ซื้อของเราก็บ่ได้คุยกันทางมารดาของตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็มายืนยันว่าผู้ก่อเหตุป่วยนะ

เศร้าเคยพาไปรักษาที่คลินิกแห่งหนึ่งแต่ไม่ได้รับการรักษาต่อค่ะ
ส่วนที่ไปก่อเหตุไม่ทราบว่ามาจากเหตุใด
เพราะว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยไปทะเลาะกับผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเลย
แต่คิดว่าน่าจะมาจากอาการป่วยของลูกชายเองค่ะ

ไม่เลยค่ะไม่เด็ดขาดอืม
รับประกันได้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เวลา
เวลาไปกินไปอย่างนี้ไปซื้อสดปกติบ่ได้เส้นใหญ่
บ่ได้เซ็นค่ะบ่ได้เซ็นลูกชายหรือบ่เซ็นค่ะบ่เซ็น
เส้นนี่เรามาสียากเราก็ให้โดดเอาเลยเอาเท่าไหร่ก็เอา

บ่ ก็บ่ได้สังเกตเพราะว่าลูกก็บ่ได้ไปหา อืมบ่เคยเห็นเลย

ทางตำรวจเนี่ยก็รวบรวมข้อมูลไว้เป็นหลักฐาน

นำประวัติการรักษาอาการป่วยซึมเศร้า
หรืออาการทางจิตเวทมายืนยันด้วยเพื่อประกอบสำนวนคดีค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถสรุปมูลเหตุที่ทำให้ชายคนนี้บันดาลโทสะก่อเหตุได้
จากหลังเกิดเหตุจนถึงตอนนี้เนี่ยชายคนนี้ยังให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไม่ได้เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าชายคนนี้พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ยังหลับเป็นระยะด้วย
พิสูจน์หลักฐานค่ะก็เดี๋ยวจะนำพยานหลักฐานที่ได้นะคะ
เฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านไปตรวจสอบ
เพื่อจะได้หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ อืมค่ะ